มันต้องแบบดึงปากข้างหนึ่งขึ้นค่ะ

ตาง่วงๆแล้วก็แบบ hello hello.

ไงดีคุณพลอยเน้นหนักได้ที่ตาแต่ปากไม่ได้เลย